หน้าทุเรียนเข้าสู่โค้งสุดท้ายยัง
เคนบอกว่าใกล้จะหมดแล้วแล้วมันจะแพงอีกแล้ว
นะครับคนร้ายคุณผู้ชมสองคน ไปแอบตัดทุเรียนเขากลางดึก
ไปเจอเจ้าของสวนพอดีนี่แหละครับเหลือแต่ทุเรียน
ตัวคนร้ายทิ้งทั้งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างทิ้งทั้งทุเรียนนะครับ
บนวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดครับ
คนร้ายเข้ามาตัดทุเรียนนี่นี่ฮะทิ้งเกิบเอาไว้ด้วย
คนร้ายเข้ามาตัดทุเรียนแต่ระหว่างนั้นนะครับ
ก็ไปเจอคนเฝ้าสวนพอดีตัดสินใจวิ่งทิ้งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ทุเรียนครับแล้วก็รองเท้าแตะสองคู่
เอาไว้ให้ดูต่างหน้า นายรัตนชาติมูลชอบเจ้าของสวนทุเรียนนะครับ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าทุเรียนที่ถูกคนร้ายตัดทิ้งไว้เนี่ย
ลูก หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมเป็นเงินเท่าไหร่ โอ้โห
ใจคอจะเอาของเขาไปนะ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าเอาไปได้
นะครับเป็นทุเรียนเกรดเยี่ยมนะครับเตรียมจะเอาไปขาย
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากคนเฝ้าสวนนะครับ
เขาก็รีบไปที่สวนแล้วออกตามหาคนร้ายจนรุ่งเช้า
แต่ก็ไม่เจอครับไปแจ้งความไว้แล้วที่สพเขาสมิง
นอกจากนี้นายรัตนชาติยังบอกอีกว่าในพื้นที่วังตะเคียนเนี่ยนะ
โดนตัดขโมยทุเรียนทุกปีนะครับแล้วก็ที่สวนของเขาเนี่ย
ก็โดนด้วยเหมือนกันฝากถึงเจ้าของสวนทุเรียนด้วยว่านะครับ
เพิ่ม ระมัดระวังความปลอดภัยเลยนะถ้าเพิ่มได้เพิ่มกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวนี้ตามสวนทุเรียนติดกล้องวงจรปิดนะครับตามร่องสวนแล้วนะครับ
แจ้งมาประมาณตีสองครึ่งครับว่ามีคนเข้ามาขโมยตัดทุเรียนแล้วก็
พอเห็นลูกน้องปุ๊บเขาก็วิ่งหนีกันไปแล้วเดินสำรวจก็พบทุเรียนหาย
แล้วก็เจอรถซาเล้งเขาทิ้งไว้ พร้อมกับทุเรียนทุเรียนก็ราวๆ
สองสามเข่งประมาณร้อยห้าสิบโลได้ครับก็น่าจะประมาณสองหมื่นครับ
ตอนนี้มันกิโลละร้อยร้อยสี่สิบห้าครับ
พฤติกรรมเขาก็เอามา มาเอาแต่ลูกง่ายๆครับลูกใกล้ๆทางถนน
ปฏิบัติการกันรวดเร็วแล้วก็ มาตอนเวลากลางคืนตอนเราไม่ทันระวังครับ ตำรวจสภ.เขาสมิงเขาก็ตรวจสอบประวัติเพราะว่าทิ้งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะตรวจสอบทะเบียนปั๊บ เอารถใครอะเขาบอกเป็น ค่ะ
รถของลูกจ้างชาวกัมพูชาแต่ไม่ไม่รู้ว่าของสวนไหนนะนะครับลูกจ้างของสวนไหนนะอ่าเดี๋ยวจะติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ